คุณผู้ชมครับมาติดตามเรื่องราวของคนสองคนที่เขาเป็นอดีตผัวอดีตเมียกันไปแล้ว
ใช้คำว่าเลิกราแต่ไม่เลิกขอเงิน
คือเขาเลิกกันไปแล้วล่ะผู้ชายเป็นคนชอบกินเหล้าเมายาไม่ค่อยแบบทำอะไรเท่าไหร่
ผู้หญิงเขาก็เลิกกันไปล่าสุดผู้หญิงเขานั่งตั้งวงกินจิ้มจุ่มกับเพื่อน
ผู้ชายปั่นจักรยานมามาขอเงินผู้หญิงไม่ให้
เอามีดแทงคอเขาสิ้นใจตรงนั้นเลยครับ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
ค่อมจักรยานแล้วก็ปั่นไปอย่างใจเย็นครับ

นะฮะขณะที่ตัวอดีตเมียเขาเนี่ย
นะฮะโดนแทงตอนแรกยังไม่เสียชีวิตนะ

แต่ฟุบหน้าลงไปเพราะว่าโดนแทงไปหลายที

เขาบอกว่าก็ผู้ตายกับผู้ก่อเหตุเขาเลิกกันมาเป็นเดือนแล้ว
นะฮะตอนอยู่ด้วยกันเนี่ยสองคนมีปัญหากัน
ถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลมาแล้วนะครับ
วันเกิดเหตุตัวเธอกับเพื่อนรวมห้าคนนั่งกินจิ้มจุ่มกัน

ปั่นจักรยานวนไปวนมาเขาวนมาก่อนรอบนึงแล้วกลับไป
ไปสักพักหนึ่งมั่นคงปั่นมาใหม่
มาจอดหน้าร้านพร้อมขอเงินพันดิ

มั่นคงก็บอกว่าอ้าวไม่มีแล้วมานั่งกินตรงนี้ได้ไงอะ

ไม่มีเงินแล้วจะมานั่งกินหมูจิ้มจุ่มได้ไงอะไรอย่างนี้นะครับ
หมายถึงว่าตัวเพื่อนเป็นคนเลี้ยง

แล้วก็ปีเข้าไปแล้วแทงคอเลยโอ้โหฟังเสียงคุณพระพึงนะครับ แล้วเขาก็ถามว่าเงินพันหนึ่งล่ะคนตายก็
ว่าอย่างนี้แล้วที่ไม่มีแล้วมานั่งกินได้ยังไงเขาว่าอย่างนี้แล้วทีนี้หนูก็เลยบอกว่าอ่าหยกไม่มีหรอกเพราะว่าเนี่ยพี่อ่าพี่เป็นคนเลี้ยงหนูเป็นคนเลี้ยงเพราะว่าลุงมีชีแม่นางไว้เดี๋ยวสิ้นเดือนจะมาจ่ายเขาก็จอดจักรยานลงได้เขาก็ลงมาแทงแทงแทงแทงแทงแทงแทงที่คอสามสี่รอบแล้วก็สุดท้ายที่ที่ท้องค่ะ แล้วคนตายก็นิ่งไปเลยค่ะเขาเคยขู่เขาเคยพูดกับอ่ากับป้ากายเขาบอกว่าถ้าอย่าเห็นอีกนะถ้าเห็นเราจะฆ่าให้ตายเลยเขาว่าอย่างนี้
จังหวะเล่าคือแทงแทงแทงเข้าไปอะหลายทีอะ กระหน่ำ
นะครับแต่ตัวผู้ก่อเหตุปั่นจักรยานไปได้แป๊บเดียวตำรวจตามไปจับได้
ฟังที่เขาบอกนะเขาว่ายังไงเขาบอกว่าผมแค้นที่เขาเนี่ยไปมีแฟนใหม่
แล้วไม่ยอมให้เงินผมใช้คือตอนคบกันผมทำงานหาเงินได้เท่าไหร่
ให้เมียหมดเลยนะให้เขาเป็นคนเก็บแต่พอเลิกกันไปขอเงินใช้ก็ไม่ยอมให้
ก็เลยแค้นทั้งสองเรื่องทั้งมีแฟนใหม่ทั้งของเงินไม่ให้
แล้วประกอบกับตอนไปก่อเหตุเมาไง ควบคุมสติอารมณ์ไม่ได้ นั่นไง
ก็เลยก่อเหตุสุดท้ายฆ่าอดีตเมียตัวเองตายคามือนะครับ
เจ้าตัวมีการบอกด้วยว่าคิดจะเลิกกันต้องเลิกกันดีๆแต่เลิกแบบนี้จบไม่สวยเลยนะคะ